มาดูเรื่องของเงินเงินทองทอง
คือบางครอบครัวเขาบอกว่าอยู่กันแบบจน
มีเงินพอกิน พอใช้ แต่แ ต่มีความสุขมันก็ดี แต่บางครอบครัวบอกโอ้ยพอเงินเงินทองทองเข้ามามันทำให้ชีวิตมีปัญหาเหมือน ครอบครัวที่คุณนิวนาวจะเล่าให้ฟังคุณ ชิสาจะเล่า ให้ฟัง ครับ กัดก้อนเกลือกินกันไป สู้ด้วยกัน จ้ะ อ้าวใช่ แล้วค่ะคุณสืบสกุลขามีผู้หญิงโชคดี
นะคะก็คือนางสาวสมศรีสามารถกุลอายุ สี่สิบห้า ปีนะเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดแห่งเมืองคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี อะ
กับสามีก็คือนายพิทักษ์สามารถกุลอายุห้าสิบปี
สองสามีภรรยาอยู่กินกันมาสามสิบปีอะครับ
วันดีคืนดีนางสาวสมศรีแม่ค้าขายกล้วยทอดเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
งวดสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หมายเลขเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดหก
ถูกไปสองใบได้เงินไปเท่าไหร่คุณ

บรรยากาศเราเสนอข่าวแน่นอน
แล้วเป็นบรรยากาศที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะฮะ
มาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ อ่า
ได้เงินไปแล้วเนี่ยนะคะก็มีการแบ่งกันไปให้กับญาติญาติ
แบ่งให้ลูกส่วนตัวนายพิทักษ์สามีเนี่ย
ได้มาหนึ่งล้านบาท แต่พอได้มาหนึ่งล้าน ครับ
มันแทนที่จะสุขเออกลับทุกข์ค่ะทำไมคะ
ทุกขลาบเพราะว่า เมื่อฝ่ายสามีเนี่ย
จับได้ว่าฝ่ายภรรยามีกิ๊กกิ๊กที่ว่าเนี่ยเป็นนุ่มรุ่นลูกเลยนะ
ทำยังไงล่ะทีนี้ภรรยา
ยากับสามีเลยสองแสนบาทยากันคือตัวสามีเนี่ย
เขาบอกเขาช้ำใจเหมือนกันนะตอนที่แบ่งเงินแบ่งทองกัน
มันกลายเป็นทุกขลาบเพราะว่าตอนแบ่งเงินแบ่งทองก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมา
คือ ตัวภรรยาก็ต้องไปแบ่งให้ครอบครัวของเขาถูกต้องเพราะเขาเป็นคนถูกใช่ไหม ก็ถูกสิบสองล้าน
ทีนี้จะมาแบ่งให้สามีโอ้โหก็ทะเลาะกันเถียงกัน
พอพูดเรื่องเงินลอตเตอรี่เนี่ยเถียงกันทุกครั้งจนทะเลาะกันเรื่อยมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องหย่ากันไปตามที่ตกลง

คือสามีไม่อยากหย่ามากไม่มีหรอกสามีเนี่ยเสียใจบอกว่าไม่อยากหย่าเลย
แต่ว่าท้ายที่สุดทะเลาะกันบ่อยครั้งถูกจ้างยาสองแสน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอยู่กันมากว่าสามสิบปีนะมีลูกชายสองคนนะคะ
คนโตก็อายุยี่สิบเก้าปีแล้วด้วยทีนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เคยคิดถึงเรื่องความรักที่มีต่อกันมาเลยอะ
พอมีเงินก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือถึงขนาดว่าตัวสามีเองคิดสั้นจะฆ่าตัวตายเลย
แต่ว่าพอคิดได้ไม่ได้หรอกต้องสู้กันต่อไปเสียดายเวลาที่อยู่มาด้วยกันนะคะ
ส่วนเรื่องรักแบบนี้ที่มันไม่ค่อยสมหวังเนี่ยนะคะก็น่าจะมีอีกหลายคู่แหละ

คุณพิทักษ์เขาบอกว่าเออรัก แบบนี้พอมีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันมีปัญหา น่าจะมีหลายครอบครัว เขาบอกว่าเออ เออ

แล้วนายพิทักษ์ยังบอกอีกนะว่ามีคนปล่อยข่าวว่า ตัวนายพิทักษ์เองมีเมียน้อย
ถึงขั้นไปซื้อรถให้อะไรอย่างนี้เลยมีสาเหตุมาทำให้หย่าร้าง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่ออดีตของนายพิทักษ์นะ
ว่าเอาจริงมันเป็นยังไงก็ติดต่อยังไม่ได้